เรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยค่ะที่มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลที่ชนบุรี
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงมาโชว์อวัยวะเพศของตัวเอง

ขนาดตัวผู้หญิงผู้เสียหายเขาถ่ายคลิปเอาไว้มันก็ไม่สนเลยนะ

เนี่ยมายืนให้ดูเลยคน

นี่ค่ะคงไม่ต้องอธิบายภาพซ้ำนะคะ
มันก็เห็นอยู่แล้วผู้ชายคนนี้คือหันมาประจันหน้ากับผู้หญิงที่ถ่ายคลิปแบบไม่สนเลย

ซักผ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าโรงพยาบาลบางละมุงค่ะที่ชลบุรีนะคะ
ขอเรียกผู้เสียหายด้วยนามสมมุติว่าคุณกิ๊กนะคะ
อายุสามสิบเจ็ดเธอเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
มูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาเธอตกเป็นเหยื่อ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองค่ะ
ผู้ชายคนนี้มายืนหน้าร้านซักผ้าก่อนแล้วอยู่ดีก็เนี่ยโชว์แบบนี้เลย
แคร์สายตาใครเธอก็เลยเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้
เพื่อที่จะโพสต์เตือนภัยค่ะ มาดูเลยเนี่ย เนี่ยมายืนให้ดู
เราก็เลยโทรเรียกแฟนว่ามาหาหน่อยรู้สึกไม่ดีเลย
แล้วสักพักก็คือพอเราวางสายปุ๊บเขามองแล้วไม่มีคนในร้าน
สักพักเขาก็เลยถกกางเกงขึ้นมาแล้วก็จับ
แล้วก็ทำอนาจารย์แล้วเดินพุ่งเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่แบบเรามีสติเราตั้งกล้องถ่ายแล้ว call วิดีโอคอลไปด้วย
แล้วเราก็แบบว่า พุ่งออกมานอกร้านตะโกนให้คนช่วยแถวนั้นนะคะ
คือเธอถ่ายคลิปเอาไว้สามคลิป
แฟนมาถึงก็ไล่ผู้ชายคนนี้
เธอก็เลยเขียนข้อความฝากเอาไว้กับทางเจ้าของร้าน

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความนะคะ

ผู้ชายคนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
เขาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยค่ะคุณผู้ชม
มีพลเมืองดีถ่ายภาพเอาไว้ได้
เดินเข้าไปในโรงพยาบาลคือหลายคนก็เลยยิ่งเป็นห่วง
กลัวว่ามันยิ่งจะมีเหตุไม่ดีหรือว่ามันร้ายกว่าแค่นั้นอะ

อยากจะให้ควบคุมตัวให้ได้นะคะแล้วก็ดำเนินคดีกับเขาหน่อย
จริงจับได้จับหาหมอเลยนะเข้าโรงพยาบาลไปเนี่ย

อนาจารย์ด้วยอะไรด้วยนะ